หลังจากที่คณะกรรมการเฉพาะกิจพิจารณาการผ่อนคลายการบังคับใช้

ตามที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเสนอรูปแบบมาเป็นเกมสาธิตนะครับที่จังหวัดระยองที่เราเห็นกันหนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมา
ก็อยู่ในประเภทกีฬาสนามกลางแจ้งครับ
แนวทางก็คือจัดแบบมีผู้ชมได้แบ่งเป็นสามระดับนะครับ
หนึ่งก็คือสีเหลืองครับระดับสีเหลืองเนี่ยแฟนบอลจะมีการตะโกนเชียร์หรือว่าส่งเสียงเชียร์ได้
อนุญาตให้แฟนบอลเข้าชม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อความจุของสนามแต่ต้องไม่เกิน หนึ่งพัน คน
สีเขียวนะครับแฟนบอลมีการตะโกนเชียร์หรือว่าส่งเสียงเชียร์ได้
อนุญาตให้เข้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อความจุของสนามต้องไม่เกินนะครับต้องไม่เกิน สองพัน คน
แล้วก็สีขาวครับแฟนบอลก็มีการส่งเสียงเชียร์ปกติได้
อนุญาตให้เข้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับต่อความจุของสนามแต่ต้องไม่เกิน ห้าพัน คน
การจัดการแข่งขันกีฬาแบบนี้ผู้ชมต้องสอดคล้องนะครับกับสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ด้วย
ซึ่งปัจจุบันนั้นของไทยจัดอยู่ในระดับสีเขียวไม่มีผู้ติดเชื้อในประเทศ
แต่มีผู้ติดเชื้อที่เดินทางมาจากต่างประเทศเท่านั้นครับ